บอกว่ายืนยันแล้วก็ให้คำสัญญาบอกว่า
จะไม่ปล่อยให้เด็กเหล่านี้นะครับ
หรือว่าให้สมาชิกของสโมสร

ลูกหมูลูกหมูนะฮะแต่ไม่ให้บอกว่าไปเดินทางด้วยคนเดียว
แบบ คือไม่ปล่อยให้อีกแล้ว อ๋อเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้อง ไปดูนะโค้ชนบเนี่ยแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ย พี่ทิเป้ มีอีกคนหนึ่งที่เขา ติดตาม ข่าวสารนะคุณ คือหลายคนเนี่ยทุกคนเนี่ยแหละติดตาม ข่าวสารแล้วก็บางคนเนี่ยแบบรู้สึกแบบ ใช่ครับ เออใช่ครับครับ ครับ โอ้โฮอืม อะฮะครับ
สงสารน้องก็ร้องไห้มาดูคนคนนี้ที่เขา
ติดตามข่าวสารแล้วจะเป็นยังไง

น้ำตาไหลพรากสะอึกสะอื้นเลย เพราะว่าลูกชายเนี่ยคือดูข่าวไง แล้วก็สงสารทีมหมูป่า แม่ก็บอกว่าเห็นไหมพอเล่นโทรศัพท์เยอะแล้วมันก็เลย ครับ
ดูข่าวสารพอดูข่าวก็เลยเนี่ยค่ะเก็บมาร้องไห้แบบนี้
แต่น้องเขาบอกสงสารพวกเขาอยากให้เขามาเจอพ่อแม่
ใช่คุณสุดสกุลเด็กวัยนี้เขาก็เทียบเคียงไง
ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเขาต้องไปติดอยู่ในถ้ำ
แล้วก็ไม่เจอพ่อแม่เนี่ยเขาก็เลยร้องไห้มาแบบนี้
เหมือนกับเข้าใจหัวอกเด็กรุ่นเดียวกันเนี่ยค่ะ
ทีนี้พอชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้ก็ไปแสดงความคิดเห็น
ก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ
คลิปนี้เชื่อไหมแป๊บเดียวเนี่ยนะคนดูเป็นล้านแล้วอะ
แล้วก็ให้กำลังใจบอกว่าไม่เป็นไรนะลูก
เดี๋ยวหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตก็ออกมาได้แล้ว อืม